สดนะครับคู่นี้วันนั้นเคยซัดกันเมาเมามาเลยแล้วก็สุดท้ายเป็นมุมแดงนะครับที่ชนะแล้วก็คว้าเข็มขัดแชมป์ไปครองเขาก็คือราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ขณะที่น้ำเงินนะครับทายาทแทมบางไซหรือว่าฟ้าประธานนะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาใหม่ครับ
วันนั้นคุณแพ้มาแล้วก็ไม่ได้แชมป์วันนี้มั่นอกมั่นใจไหมว่าจะล้างตาได้
มั่นใจครับซ้อมมาดีว่าล้างตาด้วย
มั่นใจซ้อมมาดีร่างกายดีกว่าไฟล์ที่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์หรือล้านเปอร์เซ็นต์

เอาเดี๋ยวดูครับว่ากันว่าสมบัติผัดกันชมครับขอเป็นแชมป์บ้างนะครับ
เราเป็นแชมป์เราชนะมาวันนี้มั่นใจว่าจะป้องกันแชมป์ได้เหมือนเดิม

มีทุกลูกโดยเฉพาะหมัดศอกนี่มีแน่นอนนะ
เอ้าเดี๋ยวดูครับว่าสุดท้ายแล้วราชสิงห์จะเป็นประเภทจงอางหวงไข่หรือเปล่า
หรือว่าเข็มขัดแชมป์จะย้ายเอวน่าสนใจเลยนะครับ

ฝ่ายแดงราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
สถิติการชก เก้าสิบสี่ ครั้ง

ขุนเข่าฟอร์มสดหักเหลี่ยมโหดคลั่งแทง

กับฝ่ายน้ำเงินทายาทแฮมบางไซ
สถิติการชก หกสิบห้า ครั้ง

ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่

พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมชัยยุทธขำนเรศ
และธงชัยกิจดำรงวินิตกุล

รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ ครับ
ฝ่ายแดงราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช

เมืองศรีมายกที่สามที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

ฟ้าประธานครับแถมบางไซ
ชื่อสิทธิฤทธิเกียรติสังทอง

เป็นชาวจังหวัดสุราธานี

รามเทพโรงเรียนกีฬาโคราช

ราชดำเนินครับ อะมุมแดงมุมน้ำเงินครับ

หัวหน้าคณะค่ายมวยเก่าแก่ที่สุราชครับ

ครับคงจะรับชมการถ่ายทอดสด
ส่วนมุมแดงราชสิงศ์

เป็นพี่น้องกันครับ

ในการดูแลของอาจารย์จุพยุงศักดิ์รักษัตริย์นะครับ
ส่วนราชศรีนี่ก็ซ้อมอยู่กับสอสมหมายครับ
ครับผู้ทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ
อาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ
คู่นี้วันนั้นหมดยกสองพี่ชัยโอ้โหโดนสับสอกร่วงเลยนะ
ทายาทวันนั้นมันศอก
พร้อมเสียงระคังครับ อ่ากรรมการนับ
ไม่ทันแต่โดนหามเข้ามุมไปนะ ยกสาม ใช่ครับ
สี่เป็นไงวันนั้นก็ทางด้าน

เครื่องขึ้นมาไล่ปั้มตีเข่าครับทาง

ครบยกก็เอาชนะคะแนนไปแล้วก็

ไปครองครับ สนุกเมามันเลยนะวันนั้นนะ

ไปแล้วเนี่ยก็ ต่างคนต่างไปหายใจครับ
บีไปชนะน็อกทั้งคู่เลยครับ ทางด้านฝ่ายแดง อ่า

ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยยกที่สาม ขณะ ที่ ฝ่ายน้ำเงินครับก็ โอ้ ครับ

ไปไปชนะ ที เค โอ ราม

ที่สามที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ดูมุมนี้นี่ทา

นะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับส่วนแด
นี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับโอ้วันนี้ตรงนี้

เร็ววันนี้ กับ มวยคู่นี้ครับชกกันมา
ที่เวทีมวยไทยรัฐครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา
ปีห้าเก้าปีที่แล้วครับ อ้าวมุมแดง

กับราชสิงห์นะครับน้ำเงินมีน้องแท
ครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ

เหนียว มีอัดฉีดทั้งคู่นะครับ
คู่นี้ว่ากันว่าเรือนแสน

ไฟแลบหรือเปล่าเข็มขัดอยู่ที่ใครดีเที่ยวนี้ น่าจะ
ที่มุมแดงครับ เอาเดี๋ยวดูครับเชียง

เดิมหรือว่าจะย้ายเอว ไปบนเวทีท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นรองคู่เอกแล้วนะพี่ป่าราช
สิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชแชมป์น้ำเงิน
ทายาทหรือว่าฟ้าประธานแทมบังไซหนึ่งร้อย
สิบห้า ปอนด์แดงเป็นแชมป์ยอดมวยไทยรัฐน้ำ
เงินนี่มาชิงแชมป์ นี่มีแฟนทางบ้านนะเขาก็กิ้งกลางมาเลย ว่า
คู่นี้ผมจำได้ ป๋าโยดป๋าโยดท่าพระ จำได้ยังไงล่ะ
ผมเสีย บอกครั้งที่แล้วนี่ผมเล่นไป
ตัวเดียวเลยไอ้เจ้าไอ้ทายาทแต่วันนี้ต้องมา
คืนจะคืนได้หรือเปล่านะประโยชน์ ไอ้เรื่องของแชมป์ เบิ้ลไปเลยบอกเบิ้ลไปเลย
บางทีมันขึ้นอยู่ที่วาสนาเหมือนกันนะ เออ อันนี้สำคัญเลย

ไม่ได้แชมป์นะถ้ามีวาสนาก็แชมป์แล้วก็อยู่ที่เอว ไฟที่แล้วนี่หมด
พอดีนะครับก็พลาดไปโดนศอก พอยกสามยกสี่น้ำเงินทายาทแทนบางไทร
นี่เร่งขึ้นมา แต่เขาบอกว่าครั้งที่แล้วนี่ทายา
ในความพร้อมอาจจะเป็นรองหน่อย นะ เตรียมมา อืม ทางนี้เตรียมตัวดีนะ
ดีเพื่อจะมาเอาเข็มขัดเลยนะประธานเอกบาง
วันนี้คุมทีมมาเลย นี่ลูกชายเมื่อสักครู่นี้คุณแทมนี่ถอดมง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
ค่อยๆขยับเปิดเกมมาด้วยความมั่นใจแข้งขวาเตะครับ
ทายาท เอกบางไซนี่เขาลุ้นอยู่ที่มุมนะ
คอยลุ้นคอยเชียร์ทำมวยนี่หรือว่าโดบเต็มที่บำรุงเต็มถังเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
โอ้แต่กลุ่มเอกบางไทรวันนี้ก็มาเยอะเลยนะพี่ป่านะ
บอกเลยวันนี้ชนะเองค่าตัวเท่าไหร่เอาไปหมดแถมอัดฉีดให้อีกหนึ่งแสนบาท

เออ ปลายยกปลายยก
นี่แข้งขวาเตะเห็นไหมโอ้โหแน่นดีเหลือเกินนะ
แดงจะเอาคืนเลยนะโดนเต็มขวาเข้าไปเลยเมื่อสักครู่

ต้องบอกว่าคู่นี้ถึงเงินเลยนะมั่นใจทั้ง สองฝ่าย เออ
ต่างคนต่างมั่นใจเลยนะครับว่าดูกันยาวๆครับมวยแบบนี้
มวยชิงแชมป์นี่กดดันด้วย
โยกกันไปขยับกันมา

ครับ มวยรองคู่เอกเรานะครับผ่านมาแล้วครับยกแรกโอ้โห

แข้งขวาของราชสิงห์เข้าลำตัว
รุ่นทั่วนายเนี่ยครับหนักแรงแล้วกันล่ะครับ

แต่แต่ละลูกนี่หนักแรงครับ
ช้านิดนึงแต่คุณภาพนี่ครับแก้วเลยนะครับ

เป็นการป้องกันแชมป์ของมุมแดงครับ
เดี๋ยวดูทำได้ไม่ได้ติดตามยกที่สอง
ไปบนเวทีครับยกที่สองราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชแดงน้ำเงินทายาทแทมบางไทร
สถานการณ์ถือว่าบีบหัวใจนะครับทั้งผู้ชมด้วยผู้บรรยายด้วย
รวมไปถึงหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายและกรรมการสามคนด้วยนะ
คู่ นี่แชมป์นี่ถือว่าเป็นชีวิตสูงสุดของการเป็นนักมวยนะ เอ อ้าวใช่

ยังไงก็ต้องเปิดนะแดงต้นฝีมือจัดจ้านอยู่แล้ว

ยกสองนะทายาทต้องระวัง

ดีเหลือเกินนะ
ขุมขึ้นเยอะเลย ตีนขวา สวยสวยแม่แข้งขวานี่

โยนแล้วเตะขวาคืนลูกนี้ รอจังหวะก่อนเลย เยอะทั้งคู่เลยนะ สวยงาม มากันเยอะเหลือเกิน

ต้นนี่แดงเลยครับฝีมือจัดจ้าน
ยังไม่ออกยังไม่ออก
รอรอจังหวะเข้าหาทางเข้าอยู่น้ำเงินหา
ช่องหาจุดอยู่ มีตีนซ้ายนำก่อนอย่างเงี้ยถูกต้องเลย อ่า วันนี้มัน
เจอหมัดขวาเจอหมัดขวา ต้องระวังเลยละหมัดราชสิงห์นี่อันตรายนะ
หมัดกับศอกระวังตีนนี่ระวังหมัดกับศอกด้วย
เวลานี้เท่าที่ดูนี่จะต้องเน้นที่แข้งขวาอย่างเดียวมั้งไอ้เจ้า
ทายาท อืม นี่เป็นขวานำก่อนนะ
ยึกหมัดขวามาเสริมจริงพื้นเพไม่ใช่มวยหมัดนะ
ไม่ใช่แต่มันต้องมีหมัดด้วยล่ะ มีหมัดเอามาช่วย

พยายามจะเข้าก็ยังเข้าไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้มันต้องมีซ้ายนำก่อนเอาขวาตามก่อน

เกมจะออกมารูปไหนแข้งขวาเตะล่างแล้วขึ้นบน

อาชีพที่ถนัดก็ยังไม่ไม่ใช้

ขยับมาสวนคืน
โดนแข้งแล้วสวนด้วยหมัดแต่ไม่เข้าเป้านะ

เอาละครับอีกสามสิบวินาทีสุดท้าย

ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าจับหน้าตาสดชื่นนะไอ้เจ้า
แข้งซ้ายหน้าแข้งซ้ายหน้าเตะลำตัว
พยายามจะหาช่องหาจุดเข้าเหมือนกันนะ

สีซัวไม่ได้ถ้าเข้าต้องเข้าให้ถูกเลยนะครับ
เข้ามานี่ต้องมีตีนนำเลยอะ
อืม ต้นๆเนี่ยเหลี่ยมตัวนี่อยู่กับแดงอยู่แล้ววงนอก

ครับ มวยรองคู่เอกนะครับผ่านไปแล้วครับ
สองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
ราชสิงห์เกี่ยวขาได้โต้แข้งขวาต่อยหมัดตาม

ทายาทขยับเข้าหาต่อยหมัดครับ

นี่ราชสิงห์ เตะล่างต่อยหมัด
คู่นี้ต่อยละเอียดทั้งคู่นะพี่ชัยนะ

แล้วก็เอามือจิกขาอ่อนไปด้วย
ของเรา คู่นี้ชิงแชมป์นะครับเก็บคะแนนทุกยกครับ เนี่ยกองเชียร์มาเพียบเลยนะครับสักขีพยานคู่นี้นะครับก็มีคุณบิ๊กมาดีจากมวยสยามแล้วก็มีคุณปกป้องจากไทยรัฐครับเอ้า

หมดยกที่สองนี่เทพธรรมะเข้าไปติวเข้มไว้ที่มุมน้ำเงินเลยนะครับ

น้ำเงินถ้าจะลุ้นนี่แม่ต้องมีในเข้ามาช่วย
คืออาชีพเข่ามันของน้ำเงินต้องเปิดเกม
จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมตัวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดง
ราชสิงห์ตั้งรับคอยรอเลยต้องเอาแข้งขวาสาด
คืนด้วยหมัดแข้งขวาเตะติดโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้
แต่ละอย่างอันตรายแข้งขวาเตะราชสิงห์
ทายาท ต้องระวังตีนขวาให้ดีนะครับทายาท

มัดขวามาเสริมติดบัง

ยังคืนไม่ได้ยังคืนไม่ได้
อาชีพที่เจ้าตัวถนัดยังใช้ไม่ได้นะครับ
ยกสามแล้วนะ

ขยับให้ลึกกว่านี้อีกนิดนึง

ทีมงานสั่งเดินแล้วตอนนี้ช้าไม่ได้
แข้งขวาเตะพยายามสวนคืน

ช้าไปนะ ทายาท ไม่ได้ ต้องต้องไว้ให้

อาชีพที่ถนัดคือเข่าใน

นี่ที่มุมน้ำเงินนี่สั่งเดินให้เร็วกว่านี้แล้ว

มันต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับทายาท

ต้องเดินอย่ามานิ่งอย่ามารอทำไม
ได้นอกไม่ ได้ครับ ให้ ได้เออไปต่อย
ประธานเอกนี่อยากจะขึ้นไปชกเองแล้วตอนนี้ อ่า
มามาหมัดขวา

จังหวะเอาละครับเกมต้องเปิดแล้วครับ

แบบนี้แดงเก็บตกวงนอกกินเรียบเลย

คิดช้าทำช้านี่ไม่ได้

ไอ้เจ้าราชสิงห์ ยังยังไม่ถนัด
แต่มันยัง มันโดนเยอะๆนี่มันบังคับให้ต้องบีบต้องเดินแล้ว

หลุดไม่ได้ติดไม่ได้
คอยย้ายซ้ายคอยยับไปเรื่อยครับ

เอาว่ายังไงทายาททายาท

ต้องออกให้ต่อเนื่องให้ได้

ครับมวยรองคู่เอกก็ผ่านมาสามยก

วันนี้มาเน้นจังหวะสวยงามเหลือเกินครับ

โอ้ราชสิงห์สับสอกขวาครับ

เดี๋ยวดูครับราชสิงห์โดนแล้วจักรจี้หรือไม่จักรจี้ครับ

เข่าในล้วนแล้วครับไปแต่งตัวช้าไปไล่แขนช้านี่ไม่ทันกิน
เนี่ยต้องมีแบบนี้มันต้องมีลูกนำก่อนไง
ต้องมีแหลมมีลูกนำแล้วก็แทงแหลม
ทำได้หรือเปล่าต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นเอง

อ้าวใครฟันยางฟันยางหลุดซะแล้วแม่น้ำเงิน
แม่ฟังอะไรหลุดเลยฟัง ฟันยางฟันยาง
ของใคร โอ้ยของน้ำเงิน
ในเรื่องของยางกันฟันนี่บางครั้งมันก็มันมีความหมายเหมือนกันนะ

แม่ถ้ามันเข้าโฟกัสได้มันหยุดได้

แทงโต้โอ้โหซ้ายแทงเข้าไปสวย
เดินแทงเลยเดินแทงอย่างเดียวตอนนี้

ราชสิงห์นี่ก็โต้โต้หนักด้วยแล้วโต้แหลม
ก็ถือว่าต้องบอกว่าเป็นช่วงวินาทีสำคัญนะของมวยคู่นี้

พยายามโต้ตลอดครับราชสิงศ์

ค้ำแล้วแทงไปเรื่อยเกี่ยวล่างเกี่ยวล่าง

แทงขวาทายาท

กิติพัฒน์ศรีเกิกกิจจากไทยรัฐทีวีและคุณธรรมรัฐ
ปัญญามีผลกิจจากมวยสยามครับให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานของเรานะครับ
โอ้ยกสี่นี่น้ำเงินเร่งมาดีเลยนะครับ
เดี๋ยวดูครับตอนนี้ราคาตลาดหลักทรัพย์นี่ปั่นป่วนหมดแล้ว
ยกสุดท้ายครับตัดสินกันเลย
พยายามจะเร่งเร่ง ให้เต็มที่ไปเลยแล้วครับ
สามนาทีสุดท้ายแล้วด้วยครับทายาท
ยกที่สี่นี่ทำได้ดีเลยนะสามยกไปชกตามเกมแดง
ยกที่สี่มาปั๊มเข่ามีต่อยหมัดนี่เห็นเลย
ยกสุดท้ายแล้วใครดีใครได้ใครดีใครอยู่ใครดีเอาเข็มขัดกลับบ้าน
ดูเกมแล้วสถานการณ์ของทายาทนี่
โอ้โหเจอหมัดเป๋เมาเลย เมาเลยชุดนี้ มาผูกไทยใส่สูตรเลยนะครับชุดใหญ่เลยครับ เมาเลย
สบายเลยถีบทำลายจังหวะ ออกหลักออกเหลี่ยมไปเลยนะครับ นี่ ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช บอกว่าเรื่องของ อืม ชุดเดียวเลย

มันขึ้นอยู่วาสนานะ เพราะเดิมนี่เขาเขาเป็นแชมป์อยู่แล้ว สำคัญเลยอืม
ไอ้เจ้าราชสิงห์นะ หยุดเลยจุกหมดเลย
สารภาพเลยเจอหมัดเข้าไปชุดใหญ่แล้วเจอถีบทำลายจังหวะ
โดนศอกกับหมัดเข้าไปด้วยยืนไม่อยู่เลย แม่เสียดายเลยยกสี่ทำดีอยู่แล้ว
สันเพชรสันเพชรนะครับวันนี้เจอกับฟ้ามงคล
ของประธานเอกนะฟ้ามงคล มาสามตัวเลยแถมบางไทรวันนี้
แพ้ทางด้วยนะ ทางมวย ทางมวย

ท่านท่านที่ชื่นชอบผลงานของศึกวันทรงชัยนะ
พบกันได้ในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้
ไปดูเพชรชาติชายใส่กับทางด้านกุมารดอย
ดูสุริยเล็กกับก้องธรณี
ดูอนุวัฒน์ใส่กับแสงตะวัน

โมฮอคครับไม่แพ้ใครเลยนะกับจำปางาม
แล้วก็คนคอนเปิดหัวกับฟ้าบุญมี
นะนี่เป็นคู่มวยของวันทรงชัยพุธที่หนึ่งมีนาคมนี้ที่ราชดำเนินนะครับ

แฟนมวยที่ติดตามน้ำเงินอยู่นี่แม่
นึกว่ายกห้าขึ้นมามีฮึดมีก๊อกสองไล่ขึ้นมา

ไปโดนศอกโดนหมัดเข้าไปชุดนั้น

ก็ไปรับเยอะ พอยกสี่เร่ง

จะดี

นักมวยก็เนี่ย
นักมวยก็อย่างนี้แหละนะ ชีวิตเดียวกัน
นะ ได้เยอะก็ไม่ทำกันแล้ว

ไซ ไม่เป็นไรนะแต่บางไทรยังเหลืออีก
สอง ยังเหลือฟ้ามงคล
ยังเหลือชัยมงคลนะชื่อดี
ทั้งนั้น คู่มวยต้อง

สิงห์
กับทายาท หรือว่าฟ้า
ประธานแทมบางไทรครับ โลครับหนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ
โอเคครับ รอ
แนนจาก อาจารย์สมาจันทคล้อยสักครู่หนึ่งนะครับ

ผมแล้วนะครับก็จากกรรมการทั้งสามท่านครับท่าน
แรกนะครับชุมพลอินตยศให้แดงสี่สิบ
เก้าน้ำเงินสี่สิบแปดครับ กรรมการท่านที่สองนะครับ
ชายุทธขำนาเรศให้แดงสี่สิบ
เก้า และก็น้ำเงิน สี่สิบแปด เช่นกัน
ครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ
การณรงค์รวมจิตครับให้แดงสี่สิบ
เก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด คะแนนแชมป์
ของราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโค
ราชครับก็ย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่ง

ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของศึกยอด

ณัฐนนท์ดนัยพิริยะนะครับผู้อำนวย

อากาศทางช่องไทยรัฐทีวีคาดเข็มขัด
ให้แชมป์นะครับแล้วก็รวมไปถึงพี่ๆ

วังทรงชัยพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้
จารย์จุพยุงศักดิ์รักสัตว์นะครับ
ก็ดีอกดีใจกับผู้ที่คว้า
ป้องกันแชมป์ด้วยนะครับส่วนทายาทไม่เป็นไรครับ

เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดมวยสดเจอมวย
เก๋าคุณว่าใครพักสักครู่เดียวครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป